มาต่อกันที่เอมมี่มรกฏกันบ้างค่ะ
แต่ว่าต้องขอกระแสถามถึงเรื่องเพื่อนสนิทหน่อย
สำหรับสาวชมพู่อรยาว่าอาการตอนนี้
คุณแม่ชมพู่ท้องป่องขนาดไหนแล้วนะจ๊ะ

ใช่ก่อนก่อนจะถามเรื่องเอมมี่เนี่ย

เอมมี่บอกเลยว่าชมพู่ก็อย่างที่รู้กันเนาะ

บอกเลยว่าชมพู่มีอาการแพ้ท้อง

ขณะที่เพื่อนในกลุ่มก็เหอมากนะคะ

แล้วก็เบบีในครรภ์กันเรื่อยๆค่ะส่วนเรื่องที่มัวแต่ตอบคำถามคนอื่น เรื่องชมพู่เรื่องตัวเองเนี่ยเมื่อไหร่จะท้องนะคะ สาวเอม มี่บอกเลยว่าต้อง ค่ะ แต่ ไปก่อน
ล่อยให้เป็นเรื่องของธรรมชาติค่ะ ยังแพ้อยู่ค่ะ
ล่าสุดที่ไปก็ยังแพ้อยู่ค่ะ

ผลัดกันก็อยากปีนี้เหมือนกันค่ะ

ก็เดี๋ยวคอยลุ้นเอาแล้วกันค่ะ

เรื่องลูกคุณนี่ว่ามันบังคับกันไม่ได้

ผ่านไปแล้วมาถามถึงเรื่องความหวานของชีวิตเธอกันบ้างนะคะ

เลยว่าไปทำบุญกับครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตาค่ะ
แล้วก็มีปาร์ตี้เล็กกันแบบอบอุ่นด้วย

ก็ต้องหวานกันบ้างแต่ว่าเป็นแบบ

พร้อมกับเพื่อนอีกหลายคนไม่ได้สวีทกับสามีสองคนนะจ๊ะ

เขาแต่งงานแล้วเขาก็มีการ

มีเพื่อนโสดอีกประมาณแปดคนมาที่บ้านค่ะก็เล

ก็ถือว่าเป็นวันเกิดอีกปีนึง
ที่ที่ได้อยู่กับเพื่อนแล้วก็คนที่เรารักค่ะ
แล้วก็โชคดีที่คุณพ่อคุณแม่บินมาจากอังกฤษ
ทำบุญที่วัดมีงานปาร์ตี้ค่ะ
ไม่มีค่ะปีนี้ไม่ได้ขออะไร
แล้วก็พี่หนุ่มก็ไม่ได้ให้อะไร

แต่ว่าขอให้สิ่งที่หวังไว้ในใจลึกเนี่ย